ปูนแดงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการกินหมากพลูที่คนไทยรู้จักมาช้านาน
โดยปูนแดงคือปูนขาวกับผงขมิ้นผสมกัน
ซึ่งทั้งนี้ก้อนปูนที่มีสีแดงส้มก็เกิดจากการทำปฏิกิริยาของด่างจากปูนขาวกับสีเหลืองส้มของขมิ้น
ทำให้มีลักษณะเป็นสีแบบแดงส้ม
ส่วนจะมีสีออกส้มมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับชนิดของขมิ้นที่นำมาใช้ผสม
และเมื่อเติมสีเสียดเข้าไปปูนจะมีสีแดง
คนไทยจึงเรียกปูนชนิดนี้แบบสั้นๆว่าปูนแดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน